ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมครับมีครูกศนที่จังหวัดอุบลราชธานีออกมาร้องผ่านสื่อนะครับ
แล้วก็ต้องการจะร้องผ่านไปทางตำรวจเพื่อมาขอความเป็นธรรมให้จับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นแก๊งปลาหินนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะที่จังหวัดอุบลราชธานีมีเหตุการณ์แก๊งปาหินเกิดขึ้นแล้วนะคะ
และหลังจากที่เกิดเหตุค่ะมีคนอ้างตัวว่าเป็นตำรวจนะคะพาผู้ที่ก่อเหตุมาไกล่เกลี่ย
แต่สรุปว่าผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์
นางพิกุลวงพุทธะอายุ สามสิบห้า ปี ครูกศนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ได้ร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนเรียกร้องให้ตำรวจเร่งจับแก๊งวัยรุ่นปาหินใส่รถยนต์
หลังจากที่นายชาคริตีนามากแฟนนุ่มของครูท่านนี้นะคะ
ได้โพสต์เรื่องราวในเฟซบุ๊คส่วนตัวว่าถูกปลาหินใส่รถยนต์
และก็ได้รับความสนใจจากโลกโซเชียลเป็นจำนวนมากค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะคะบนเส้นทางเดชอุดมน้ำยืน
วันนั้นครูกศนเป็นคนขับรถส่วนแฟนนุ่มนั่งข้างนะคะ
เมื่อถึงบ้านโนนสมบูรณ์อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี
มีกลุ่มวัยรุ่น สี่ถึงห้า คนค่ะยืนอยู่ข้างทาง
หนึ่งในนั้นถือวัตถุคล้ายกับขวดหรือว่าก้อนหินอยู่ในมือนะคะ
แล้วก็ปลาใส่หน้ารถแต่รถวิ่งด้วยความเร็วทำให้วัตถุกระแทกประตูด้านข้าง
ซึ่งอยู่ด้านซ้ายได้รับความเสียหายค่ะ
จากนั้นไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านใกล้จุดเกิดเหตุและแจ้งตำรวจ หนึ่งเก้า
โดยมีสายตรวจเข้าไปดูและบอกให้เข้าแจ้งความในวันถัดไป
แต่ว่าคุณครูติดคุมสอบก็เลยไม่ได้ไปแจ้งความนะคะ
วันถัดมามีคนโทรศัพท์มาหานายชาคริตอ้างว่าเป็นตำรวจแจ้งว่า
ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วและนัดให้เข้าพบที่สถานีตำรวจภูทรเดชอุดม

แค่ให้ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
เมื่อถึงเวลานัดกลับไม่พบผู้ก่อเหตุ
กระทั่งเวลานั้นผ่านไปกว่าหนึ่งสัปดาห์

ๆค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าวด้วย
บริเวณที่ถูกปลาหินนะคะบอกว่าเคยถูกวางตะปู
ล้อแบนทั้งสองข้างมาแล้วด้วยค่ะจึงได้เรียกร้องผ่านสื่อมวลชนนะคะ
ขอให้เป็นตัวกลางตำรวจเร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้
เพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นอีกนะคะ
สำหรับคนที่เดินทางผ่านไปผ่านมาค่ะ